เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เส้นรักขมนะคะเรื่องราวต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากการที่
ผัวเก่าพ้นคุกออกมาหลังจากติดคุกมาสิบปี
เสร็จแล้วก็จะมีการทวงคืนอดีตเมียค่ะซึ่งเมียเนี่ยไปอยู่กับผัวใหม่แล้ว
ตัวผัวเก่าค่ะตามไปทวงเมียคืนด้วยการบุกไปถึงบ้าน
สุดท้ายโดนผัวใหม่ใช้มีดฟันจนตายคาที่
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ เช้ามืดวันที่
ครตรวจสอบเหตุฆ่ากันที่บ้านหลังหนึ่งในซอยตาแก๊ปตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาครพบศพนายมานะเติมสายทองวัยสี่สิบปีถูกฟันด้วยมีดเข้าที่ขมับซ้ายและแขนตายจมกองเลือดตำรวจพบนายวงน้อยวรดิต
วัยสามสิบแปดปีมือสังหารนั่งรอมอบตัวไม่หลบหนีก้มหน้าสารภาพ
บอกก่อนหน้านี้ผู้ตายเป็นสามีเก่าของนางเก๋
ซึ่งเลิกรากันไปแล้วส่วนตนเป็นสามีใหม่
ก่อนหน้านี้สามเดือนมานัดเพิ่งพ้นโทษจากคดียาเสพติดหลังติดคุกมาสิบปี
พอออกมาก็มาตามตื้อขอคืนดี
ยิ่งรู้ว่าเก๋มาอยู่ที่นี่ก็ทั้งโกรธและหึงหวง
เคยถึงขั้นข่มขู่ฆ่ายกครัวมาแล้ว
ก่อนเกิดเหตุตอนตีสี่มานัดบุกมาอารวาส
เขย่าประตูจนเกิดมีปากเสียงกัน
ช่วงนั้นเป็นจังหวะชุลมุนตนจึงชักมีดฟันเพื่อป้องกันตัว
เพราะโดนบุกลุกคุกคามถึงบ้าน
โทรขู่ฆ่าขู่ฆ่ามาตลอดโทรขู่ประมาณแบบข่มขู่อะ อืม ผมก็พยายาม เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงครับแล้วนี่ก็ ในล่าสุดก็โทร โทรมาก็ผมก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ยังไม่ทันอะไรแล้วก็มาเขาก็ทะเลาะกับลูกชายผมก็ผลักลูกชายไปเลย แล้วก็ สู้กันเลย ศพของนายมานัทญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนา
กระหนกวันเติมสายทองพี่สาวของมานัท
บอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น้องชายรักนางเก๋กับลูกชายมาก
ออกมาจากคุกก็อยากให้เมียกับลูกกลับมาอยู่กินกัน
หลังน้องชายพ้นคุกเขารู้มาตลอดว่าเก๋ไปมีสามีใหม่
แต่ด้วยความที่น้องยังรักเก๋มากเพราะมีลูกด้วยกัน
จึงตามไปง้อตนเคยเตือนขอให้ตัดขาดกัน
แต่สุดท้ายน้องไม่เชื่อจนกระทั่งเกิดเหตุขึ้น
เขาแค่ไปอยากได้เมียเขามาเขาไม่ได้ต้องการที่จะไปฆ่าใครเขาไปแต่ตัวจริง แล้วที่ผ่านมาเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าว่าเมียเขาไปมีแฟนใหม่ มีรู้ ทีแรกที่
ตำรวจคุมตัวมือมีดไปสอบปากคำแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งงานนี้เจ้าตัวยังยืนกรานทำเพื่อป้องกันตัว
หลังระงับยับยั้งอารมณ์ถึงที่สุดแล้ว
หากไม่ฆ่าเขาเราก็ตาย
เพราะมานัดบุกมาอย่างประสงค์ร้าย
พิษรักแรงหึงทำคนฆ่ากันอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน